ยืนยันอันดับแรกก่อนตอนนี้เรายังไม่เรียกว่าเข้ารอบสอง
เพราะยังไม่ได้เป็นการระบาดภายใน
คือหมายความว่าอย่างนี้ถ้าเราได้รับตัวเลขของเราเพิ่มขึ้น
จากคนที่มาจากต่างประเทศเข้ามา
แล้วทุกคนเข้าสู่ระบบควบคุมควอเลนทีนทุกอย่างเรียบร้อยดี

ต่อให้ตัวเลขมันขึ้นเป็นร้อยรายก็ไม่ใช่เพราะอยู่ควบคุมได้หมด
แต่ที่เราห่วงคือคนที่หลุดไปจากระบบแล้วมาติดต่อ
และจำนวนการติดเชื้อของเราที่เยอะขึ้นแต่เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในที่กักกัน
เป็นคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำเช่นได้มาจากไหนได้มายังไง
อันนี้ต้องระวังแล้วเพราะกลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่แพร่กระจายเชื้อ
เพราะจะหลุดไปจากระบบการควบคุมถึงตอนนั้นเรามีโอกาสที่จะวิ่งเข้าสู่การระบาดรอบสอง
ขณะนี้ยังเพราะขณะนี้เนี่ยขบวนการสืบสวนยังตามคนต่างเหล่านี้ได้
ยังไม่หลุดผมเข้าใจว่ายังไม่หลุดตัวเลขที่ปรากฏมาตอนนี้คือยังไม่หลุด
แต่ถ้าจะรู้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คงจะรู้
คือแนวนโยบายที่คืออันนี้เข้าใจตรงกันก็คือว่าเศรษฐกิจมันไม่ไหวแล้วจริงนะคะ
คนไม่มีจะกินเยอะเพราะฉะนั้นการเตรียมที่จะเปิดประเทศโดยที่ไม่มีการกำหนดว่าประเทศใดบ้างเนี่ยนะคะ
หรือว่าการพิจารณาเรื่องของเวลากักตัวที่อาจจะลดลงมาเนี่ยนะคะคำถามคือ เอาความเห็นในทางวิชาการค่ะอาจารย์

ถ้ามองในแง่เศรษฐกิจนั่นหมายความสุขภาพเราเอาอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะ
คิดว่าเอาอยู่จะรับเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องลดโอกาสการระบาดให้มากที่สุด
อันดับแรกประเทศที่เข้ามาควรจะประเทศที่มีการติดเชื้อน้อย

คือส่วนตัวผมมันยังไม่อยากส่วนตัวผมมันยังไม่อยากให้ทำพวกแบบนี้เลย
แค่นี้ตอนนี้เราก็ลุ้นกันตลอดอยู่แล้ว
แต่ผมเข้าใจว่าผู้บริหารประเทศ
ถ้าสมมุติเขาตัดสินใจว่าบางอย่างถ้าจะต้องเอาเข้ามา
เช่นนักธุรกิจบางอย่างที่เราเอาเข้ามาเนี่ย
ก็ขอให้ว่าหนึ่งต้องประเทศที่น้อย

เข้ามาถึงปุ๊บยังไงก็ต้องตรวจไม่มีการยกเว้นตรวจเชื้อ

ผมก็ยังยืนยันนะครับสิบสี่วันคือมาตรฐานที่รับได้
วันก่อนหน้านี้ประเทศที่พูดเรื่องสิบวันมาก่อนหน้านี้เมื่อสองเดือนที่แล้วคือสหราชอาณาจักร

ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไปได้ถ้าเราคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ
ค่ะ ทั้งหมดที่เชิญอาจารย์ประสิทธิ์มาค่ะคุณผู้ชมคืออาจารย์ออกมาเตือนเพราะมองว่าเราควรจะได้ข้อมูลชุดล่าสุดตอนนี้แล้วนะคะคือยังไม่มีอะไรน่าตกใจกว่าเดิมแต่ อย่าซากว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้ากากเรื่องล้างมือเรื่องระยะห่างเรื่องเข้าไปในที่ชุมชนนะคะแล้วก็นี่ก็คือความเห็นทางวิชาการของคนซึ่งทำงานเรื่องนี้เป็นคุณหมอ
ส่วนเราจะช่วยอะไรได้บ้างก็แบบที่ทำมาตั้งแต่ต้นปีแค่นั้นเลยค่ะไม่มีอะไรหนักกว่าเดิมวันนี้อาจารย์ค่ะเราคงไม่พบกัน
ถัดไปนะคะเพราะอาจารย์ออกมาแต่ละทีหวัดเสียวเหลือเกินวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ